ตลอดระยะเวลากว่าหกปีที่ผมยืนหยัดที่จะต่อสู้คดีมา
จากอิสรภาพที่ผมจะต้องสูญเสียไปแล้ว
มันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมสูญเสียไป
อันดับแรกคือผมสูญเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาในการต่อสู้คดี
สำหรับคนที่ต่อสู้คดีนะครับมันอยู่ได้ด้วยความหวัง
หวังมาตลอดว่าเราจะได้ประกันตัว
ไปกับคนที่ไม่หวังดีเข้ามาหลอกเราในการต่อสู้คดีไปหลาย ประการต่อมาผมต้องเสียทั้งชื่อเสียงเสียความน่าเชื่อถือ
ตั้งแต่ที่มีข่าวมาว่าเราได้เข้าไปผัวพันกับเครือข่ายค้ายาเสพติด
การที่จะไปคบค้าสมาคมอะไรกับใครก็ทำให้ดูมันขาดความน่าเชื่อถือ
ไม่กล้าที่จะมีการทำธุรกิจร่วมกัน
กลัวว่าจะมีความเชื่อมโยงไปกับเราด้วย
แต่ผมเข้าใจว่าผมไม่อาจสามารถที่จะไปเปลี่ยนใครเปลี่ยนใจใครเหล่านั้นได้
แต่อย่างน้อยในวันนี้สารดีกาได้มีคำพิพากษาให้ผมยกฟ้องในคดีสนับสนุนเกี่ยวกับยาเสพติด
ก็ขอให้เคารพคำตัดสินของศาลด้วยนะครับ
และประการสุดท้าย ผมอยากจะถามว่า มีหน่วยงานหน่วยงานไหนที่จะสามารถมาชดใช้ผมในสิ่งที่ผมสูญเสียไปได้ไหม
สิ่งนี้มันเป็นแผลในใจผมมาตลอดระยะเวลาหกปี
สิ่งที่ผมสูญเสียไปนี้คือผมสูญเสียโอกาสในการที่จะได้เลี้ยงดูลูกชายคนเดียวของผม
ผมไม่เคยได้มีโอกาสที่จะสอนลูกเดินสอนลูกวิ่งหรือปั่นจักรยาน
ไม่เคยได้มีโอกาสที่จะสอนให้เรียกพ่อด้วยซ้ำ
ผมเข้าใจดีว่าสิ่งที่ผมสูญเสียไปเนี่ยมันประมูลเป็นมูลค่าไม่ได้ด้วยซ้ำ
และไม่มีใครที่จะสามารถทำให้ผมย้อนเวลากลับไปได้
ซึ่งในวันนี้ในส่วนของคดีความก็ขอให้จบสิ้นลงเพียงเท่านี้
และผมก็จะได้กลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่กับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา

เดี๋ยวไปเจอที่บ้านครับ คุณเบนครับ ในส่วนของเอ่อการยกเรียกเงินชดเชยอะครับ ตัวเราเองจะดำเนินการยังไงต่อไปครับ

อันนี้ยังยังไม่สามารถให้คำตอบได้ครับ

แต่รู้สึกไม่ได้รับความยุติธรรมมาก่อนหรือเปล่าครับ
มาตลอด แต่ว่าในวันนี้ศาลก็ได้มีคำพิพากษาแล้วว่า
เดี๋ยวผมยังให้คำตอบไม่ได้ครับ
ผมคิดว่ามันเป็นการสูญเสียทุกสิ่งอันเป็นที่รัก
เพื่อที่จะต้องมาใช้ชีวิตอยู่อย่างเวทนา
นั่นคือนั่นคือสิ่งที่ผมสัมผัสได้

แล้วเราจะรู้ว่าโทษเราเท่านี้เราจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่
เราสู้คดีเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่
อาจจะต้อง ห้าปีสิบปีทุกอย่างมันเป็นไปได้หมด

เพราะว่าเราไม่อยากให้เขามาจดจำในภาพที่ไม่ดี

ครับสิ่งแรกที่จะทำหลังจากได้อิสรภาพคืนจะทำไงต่อ อยากใช้เวลาอยู่ร่วมกับครอบครัวครับ
แล้วก็ไปรับประทานอาหารฝีมือแม่
ก็เดี๋ยวขอต้องไปปรับตัวสักพักหนึ่งครับ

ในวันนี้ต้องขอบคุณศาลที่เขายังมีความยุติธรรม

ก็คิดว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้มันก็มีแค่สองหน้าเท่านั้น

การที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำเนี่ย
เราไม่ได้เหมือนว่าเราติดคุกแค่คนเดียว

เราอยู่ข้างในเราไม่ได้รับรู้ข่าวสารอะไร
เขาต้องเดินทางมาเยี่ยมมาซื้อของมาฝากเงินให้เรา
เราเจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็ไม่สบายเขาก็ทุกข์ใจยิ่งกว่าเรา
เพราะฉะนั้นการที่เราเข้ามาเนี่ยมันไม่เหมือนว่าเราติดคุกคนเดียว

พูดไม่ออก แม่ก็ลุ้นเหมือนกัน
พูดไม่ออกคือแม่แม่ก็แม่ก็ลุ้นว่าวันนี้จะเป็นยังไงจะออกหัวออกก้อยแต่ทุกสิ่งเราเตรียมใจไว้หมดแล้ว
แล้วก็ดีใจ

เราดีใจดีใจจนลืม
จนวันนี้ก็คือยังไม่ได้ทานข้าวอะไรกันเลยนะ
มันได้ปลดล็อกมันได้หลุดพ้นจากสิ่งที่เราต่อสู้มายาวนาน
ตั้งแต่ผมเข้ามารอบนี้สองปีแปดเดือนผมไม่เคยร้องไห้เลย

จนสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนว่ามันตื้นตันอยู่ข้างใน

มันดีใจครับมันคงจะไม่เกินไป
ผมจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ผมรอคอยมาตลอด

ยังเลยค่ะ คุณมิ้นอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมครับฝีมือแม่

แค่ได้มีเวลาได้อยู่ร่วมกับครอบครัวครับ
เราเหนื่อยมามากพอแล้วจริง

เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะแบบว่า

แต่ว่าเราก็สู้ทำความสามารถสุดความสามารถแล้ว

แล้วก็ผู้อำนวยการส่วนทุกส่วนนะครับ
ที่คอยให้ปรึกษาให้กำลังใจเรา

ขอบคุณศาลด้วยครับที่ให้ความยุติธรรม
คืนกลับมาโอเคขอบคุณนะครับ

คุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับ
ครับผม พี่เบนรบกวนคุณแม่ครับคุณแม่

พูดกับลูกชายหน่อยครับ
เป็นก็มีนะคะแม่
ครับท่านผู้ชมก็
ค่ะ นี่นะคะ

ตนเองเสียทั้งก็อยู่ได้
แล้ว นะดีและน่าจะเป็นตัวเบอร์ ตอนนี้ยังต้อง
ก็ ชีวิตใหม่นะครับ

ระวังสายไฟ

นี่คือเบนท์เรสซิ่งนะฮะในวัย สามสิบหก ปีนะครับ
ก็ได้รับการปล่อยตัวและสารดีกายกฟ้องคดียาเสพติด

เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องคดีต่าง

เท่าที่ฟังจากเบนส์เรสซิ่งเมื่อสักครู่นี้บอก
เขาก็ต้องไปเดินหน้าเรียกร้องคืนความยุติธรรมที่เขาต้องสูญเสียโอกาส

เดี๋ยวมาตามกันอีกทีนะฮะหลังสองทุ่มนะครับ